คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณ แปด นาฬิกานะครับ
เป็นวินาทีประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
เมื่อทงมหาราชถูกอัญเชิญขึ้นสู่ยอดเสา
ณพระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิตครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องหมายประจำพระองค์
ตามพระราชอิสริยยศนะครับ
นี่คือนาทีแห่งประวัติศาสตร์ของชาติไทยเมื่อธงมหาราชที่แสดงถึงพระราชอิสริยยศแห่งพระมหากษัตริย์
ถูกอัญเชิญขึ้นสู่ยอดเสาเหนือพระที่นั่งอำพรสถาน พระราชวังดุสิต
อันเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
หลังจากเมื่อวานนี้ทรงรับการขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ สิบ แห่งบรมราชจักรีวงศ์
เมื่อเวลา แปดนาฬิกาวันนี้ธงมหาราชถูกอัญเชิญขึ้นอย่างเป็นทางการ
มีขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นสีเหลืองและมีรูปครุฑผ้าสีแดงอยู่ตรงกลาง
มีรูปแบบมาตั้งแต่ ร้อยหก ปีก่อน
และใช้มาจนถึงพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่
ในรัชสมัยพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า
ธงมหาราชนี้ตระหง่านอยู่บนยอดเสาพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน
พระราชวังดุสิตกว่า เจ็ดสิบ ปีแห่งการทรงครองราชย์
เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันห้า
พระราชโอรสพระองค์เดียวทรงสืบราชสันตติวงศ์ต่อ
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่
ซึ่งทรงดำรงพระราชอิสริยยศแห่งมกุฎราชกุมารมา สี่สิบสี่ ปี
มีทงเยาวราชเป็นเครื่องหมายในพระองค์
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร
และนับต่อจากนี้ไปธงมหาราช พระราชอิสริยยศ
แห่งพระมหากษัตริย์จะตรงานแทนทงเยาวราช
อยู่บนยอดเสาเหนือพระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิต
อันเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ไปอีกแสนนาน
ประวัติศาสตร์ของทงพระราชอิสริยยศ
สำหรับพระมหากษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์
ได้สถาปนาขึ้นใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก
เมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ตามธรรมเนียมตะวันตก
ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่สี่ พระราชบัญญัติธงและกฎหมายเกี่ยวกับธง
ที่เป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทย
ฉบับแรก ซึ่งบันทึกไว้ในสมัยรัชกาลที่ ห้า
ซึ่งตรงกับรัตนโกสินทร์ศก
เพื่อให้คนไทยได้เข้าใจเรื่องทงชาติ
และทงพระราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์อย่างถูกต้อง
และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระประมุข
ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจคนไทยทั้งชาติครับ